เรื่องนี้นี่คุณสืบสกุลจะใช้คำว่ากระตุกหนวดเสือได้ไหม?

คือมีผู้ชายคนนึงเขาจะเดินทางกลับบ้านที่บุรีรำ
แต่ทีนี้กำลังจะเดินทางกลับตังค์หมดก่อนนะคะ

จอดเปิดแอร์เย็นฉ่ำอยู่หน้าธนาคารเลย

แล้วก็บึ้นเครื่องหนีไปเลย

เขาแค่ขอขึ้นไปนั่งพักบนรถสักแป๊บหนึ่ง

นั่งสบายอารมณ์พักหน่อยเพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยนะครับ

รถคันนี้แหละ จะพาเรากลับบ้านได้

นี่ไงคือตำรวจก็วุ่นสิคะสั่งสกัดจับกันทั่วเมืองเลย
ผู้ชายคนนี้กล้ามากจริงชื่อว่านายชิดชัยอายุสามสิบเอ็ดปี
สุดท้ายเดี๋ยวดูภาพหน่อยนี่คุณผู้ชม
นั่งคุกเข่าก้มหน้าคอตกอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะถูกจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
มาที่โรงพักเพราะว่าก่อเหตุขโมยรถสายตรวจของสพสตึก
จอดอยู่หน้าธนาคารที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะ
ทีนี้ นายชิดชัยเนี่ยดูเหมือนกับนักข่าวของเรารายงานว่าสำนึกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เพราะว่าให้การไปก็ยิ้มไปนะคะบอกว่า เคยทำงานที่มหาสารคาม
แต่ทีนี้แหมพิษเศรษฐกิจโควิดก็ไม่มีใครจ้างงานตังค์ก็ไม่มีติดตัว
อยากจะกลับบ้านเกิดจากมหาสารคามจะกลับบ้านเกิดที่บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ทีนี้ตำรวจก็ที่มหาสารคามก่อนนะเขาก็เลยเห็นใจเอาไม่มีตังค์ใช่ไหม
เอาตังค่ารถไป หนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้ตำรวจที่มหาสารคามให้ตังค์
คือตำรวจที่มหาสารคามเขาก็ช่วยเหลือแล้วล่ะ
บอกว่าเออเห็นใจสงสารเอาเงินไป
ใช่ค่ะ เออแต่ทีนี้ซื้อตั๋วเนี่ย บาทเอาไปซื้อตัวรถตู้ซะ
แล้วเดินทางมาได้แค่อำเภอสตึกไง
บ้านเขาอยู่บุรีรำก็จริงถูกไหมแต่เขาอยู่ที่อำเภอบ้านกรวด

คือ สี่สิบ บาทมันไม่พอค่าตั๋ว
ร้อยสี่สิบไม่พอ เออมันมาได้แค่ตรงนี้

ก็หาทางกลับบ้านสิเดินมาเรื่อย
เห็นรถตำรวจเปิดไฟกระพริบอยู่
แม่ติดเครื่องด้วยแอร์เย็นเชียร์อยู่หน้าธนาคาร
เปิดประตูอ้าวสวัสดีครับคุณตำรวจ
ไม่มีใครอยู่ในรถไม่มีใครอยู่

แล้วก็มาคิดดูว่าเออหรือว่าคันนี้นี่แหละ

ขับเลยค่ะก็ขับออกมาจนมาเจอด่านตรวจ

ทีนี้มีแม่ค้าที่เขาขายกล้วยปิ้งอยู่ตรงนั้นนะ
แม่ค้าคือนางสาวพนิดาเล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นเลยเห็นนายชิดชัยเนี่ยขโมยรถ
คือนายชิดชัยคนนี้เดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่รอบรถ
ขึ้นไปนั่งสักครู่นึงแล้วเขาไม่ได้บึ้นออกไปเลยนะ
เขานั่งเหมือนกับคิดอะไรอยู่สักแป๊บนึง

ไม่เอกใจไม่สงสัยเหรอบอกแหม
ฉันก็นึกว่านั่นน่ะคือตำรวจนอกเครื่องแบบ
จนมีตำรวจออกมาจากธนาคารแล้วมาถามแม่ค้ากล้วยปิ้งคนนี้
แม่ค้าเห็นรถตำรวจไหมเนี่ยรถผมจอดอยู่ตรงนี้

คือตำรวจก็ตกอกตกใจรถผมไปไหนรถผมไปไหน
แม่ค้าบอกโน่นค่ะฝ่าไฟแดงไปแล้วสองแยก
นี่ไงทีนี้ก็เลยต้องตรวจนายชิดชัย
ตรวจว่าม่วงไหมตรวจว่าเมาไหม
ม่วงเนี่ยคือตรวจปัสสาวะว่ามี สารเสพติดหรือเปล่า ไม่นะ
ไม่เจอนะคะ สองก็คือตรวจว่าเมาไหม เจอฮะ
เป่าวัดแอลกอฮอล์ก็ไม่พบว่าดื่มสุรา
ทีนี้ก็เลยเอ๊ะคนที่คิดจะขโมยรถตำรวจได้เนี่ย

ว่าเอ๊ะนายชิดชัยนี่เป็นยังไงสุดท้ายรู้ว่าอ๋อ

เอาหลักฐานมาแสดงด้วยว่าป่วยทางจิต
แล้วก็รับตัวกลับไปดูแลรักษาต่อไป
แต่ทีนี้คนฟังข่าวนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจเหมือนกันนะ
เพราะแม่ค้าขายกล้วยปิ้งเขาบอกว่า
ปกติจะเห็นรถตำรวจมาจอดหน้าธนาคาร
เวลานี้เป็นประจำแล้วไม่ดับเครื่อง

เปิดล็อกไว้ใครก็สามารถขึ้นรถตำรวจได้

ว่าท่านอาจจะไม่ถูกขโมยรถ
นี่เป็นเคสกรณีศึกษาแล้วนะนะครับ